ดูอุบัติเหตุในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
หลังจากที่มีกล้องวงจรปิดที่บริเวณสี่แยกร้อยศพ

ขับมาแล้วก็พุ่งชนกับรถเก๋งกลางสี่แยกร้อยศพ

โอ้โห นี่ค่ะคุณผู้ชมคือนาทีพุ่งชนกลางคันนะคะ
จนกระทั่งแบบคนขับรถจักรยานยนต์เนี่ยค่ะเสียหลักล้มบาดเจ็บ
นี่คือผู้บาดเจ็บที่ขับรถมาสี่แยกนี้
บริเวณจุดเกิดเหตุคือสี่แยกดงบัง
หรือที่เรียกกันว่าสี่แยกร้อยศพ

คนขับรถเก่งเขาก็ขับมาทางตรง

ไม่ทันระวังเสียหลักพุ่งชนแบบนี้
กระทั่งคนขับรถจักรยานยนต์บาดเจ็บ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

ตำรวจลงตรวจสอบค่ะหลังจากเกิดเหตุ
ในพื้นที่สภเมืองปราจีนบุรี

ก็คือรถเก๋งสีดำเลขทะเบียนกไก่นหนูหกสี่สองห้าปราจีนบุรี
ฝั่งด้านซ้ายของรถเก๋งเนี่ยนะคะฝั่งประตูคนนั่งเนี่ยมีรอยยุบค่ะ
มารถจักรยานยนต์คันที่พุ่งชนอย่างจังเมื่อสักครู่นี้
สภาพด้านหน้ารถจักรยานยนต์นี่แหละค่ะพังนะคะไฟหน้าแตกแบบนี้
คนขับเองได้รับบาดเจ็บก็คือนางสาวสุชาดาวัย สี่สิบเจ็ด ปี
ได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวไหล่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลไป
ทีนี้จากการสอบถามเบื้องต้นนางสาววันธนีคนขับรถเก๋งเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเพิ่งเลิกงานกำลังขับรถมุ่งหน้าไปที่ตัวเมืองปราจีนบุรี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุสี่แยกเนี่ยค่ะเขากำลังชะลอตัว
เพราะว่าเป็นช่วงทางแยกก่อนจะขับข้ามแยกไป
เกือบจะสุดทางอยู่แล้วนะคะ จู่ๆรถจักรยานยนต์ที่ขับมาจากทางซ้ายมือ ครับ
ก็เบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจังอย่างที่เห็นในคลิป
ทีนี้พอเขาได้เกิดเหตุการณ์เรียบร้อยก็เลยลงมาดู
วิ่งลงมาดูคนขับรถจักรยานยนต์นะคะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนมองไม่เห็น
ตอนขับมาเนี่ยมองไม่เห็นอันนี้คือเขาบอกว่าเหมือนอะขับมาฝั่งซ้าย
เอ๊ะยังไงเบรกยังไงมองไม่เห็นในช่วงอาจจะสายตาแบบเขาเรียกว่าระยะนะคะ
ระยะใช่ค่ะจนกระทั่งพุ่งชนแบบนี้ไปฟังเสียงเขาดูหน่อยค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นะคะก็นำคลิปหลักฐานกล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุครั้งนี้

ใช่ครับ คือไม่มีไฟเขียวไฟแดงไฟเหลือง
ก็คุณดูสิคะมันไม่มีไฟจราจรเลย
แต่ยิ่งมันไม่มีพอถึงแยกปุ๊บจอดก่อนชะลอก่อน
ซ้ายมองขวามองหน้าก่อนไปได้ไหมถึงค่อยไปไง
ค่ะและที่สำคัญก็คือก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญอะนะ
ในการขับขี่ก็ต้องมีไฟสัญญาณจราจรนิดนึง

หน่วยงานทางหลวงทางหลวงหรือว่าถนนต่างๆ
นำไฟมาติดตั้งซะเพื่อที่จะความปลอดภัย

ช่วงนี้ก็ขับรถระวังไปก่อนเนอะ